ไปที่สมุทรปราการครับคุณผู้ชมฮะมีชายสูงวัยคนหนึ่ง
โดนรถเฉียวชน แต่ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ ค่ะ
ลองคิดดูว่าแบบนี้น่าสงสารไหม
พี่อืมชนพี่เห็นไหม เห็น โอ้ย คิดเห็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะ
ดูจากดาวพลูโตซึ่งไกลโลกสุดเนี่ยก็รู้ว่า
พุ่งเข้ามาเอง ว่าพุ่งเข้ามาเอง โอ้มันจะเจ็บป่ะเท้
ถูกแล้วพี่ปุ้ยฮะคนนี้เขาพุ่งเข้ามาเองเลยนะ
ชายสูงวัยเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาวเนี่ย
ก็เดินอยู่ริมทางดีจู่พุ่งหารถคันนี้เฉยเลย
นายทวีศักดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปีครับเป็นคนขับรถที่ไปชนคุณลุงคนนี้นะ
เหตุเกิดแถวร้านขายต้นไม้ถนนเพชรหึงครับอำเภอพระประแดง
ชายสูงวัยก็บาดเจ็บไปนี่เห็นบอกว่าแขนซ้ายถลอกแล้วก็ปวดตามลำตัวด้วย
ทราบชื่อก็คือนายทองคูณกลัดหวาดนะครับอายุประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบ
หลังเกิดเหตุพี่ทวีศักดิ์คนที่เป็นเจ้าของรถเบนท์ที่ไปชนเนี่ยนะ
ไปแจ้งความเลย ไปแจ้งความที่สภพระประแดงเลยครับ
แล้วก็เล่าว่าตอนนั้นแกกำลังขับรถไปตลาดน้ำบางน้ำพึ่ง เห็นคนยืนโบกรถอยู่หย่อยๆเนี่ย
พอขับเข้าไปใกล้จู่วิ่งออกมาเหมือนกะให้รถเขาชนครับ
โชคดีแกขับมาไม่เร็วนะ พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
ก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ตรงนั้นมันจะเป็นปากซอยเพชรหึงยี่สิบครับคุณผู้ชม
แล้วชายสูงวัยคนนั้นก็ พยายามจะวิ่งหารถที่ขับผ่านไปผ่านมา
บางคันเนี่ยเจอพี่เขายกมือไหว้ขอเงินด้วยนะ
พอคันไหนไม่จอดแกก็วิ่งเข้าใส่เลยกะให้รถชนเลย
มีผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงครับชื่อว่าคุณชูชีพอายุเจ็ดสิบ
ก็เล่าแบบนี้ว่าเขาเห็นชายคนนี้เดินออกมาจากซอยเพชรหึง๒๐
ยืนโบกรถโบกรถอยู่พักหนึ่งพอรถเบนซ์ของผู้เสียหายขับผ่านมาพอดี
โอ้โหผู้ชายคนนั้นกระโดดเข้าใส่เลย
ตนเองเนี่ยจริงเคยเห็นผู้ชายคนนั้นมาก่อนด้วยนะ
เท่าที่ดูมาสักพักนึง น่าจะสติไม่ดีแหละ
ส่วนแม่ค้าร้านชำที่อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุครับบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้ออกมายืนอยู่ข้างถนนประจำเลย
ชอบไปยืนขวางหน้ารถแล้วก็ยกมือไหว้ขอตังค์
แกก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชายคนนั้นเป็นใครมาจากไหน
ยังไงฝากตำรวจสภพระประแดงไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ย้ำอีกทีแถวซอยเพชรหึงยี่สิบนะที่ตำรวจนะ